ในระดับมหาวิทยาลัยของบ้านเรานะครับ
ซึ่งยิงกันขาดถึงสามสิบสองประตูต่อศูนย์ครับ

คู่ระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรดา
เจอกับมหาวิทยาลัยน้องกรุงเทพ
ซึ่งน้องกรุงเทพก็มีชื่อเสียงของการแข่งขันฟุตบอล

ซึ่งเมื่อวานนี้เตะกันนะครับที่สนามมินิสเตดียม

ปรากฏว่าน็อตกรุงเทพไล่ต้อนชนะไปเลยครับ

ก็นำก่อนในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสิบศูนย์
แล้วก็มายิงเพิ่มในช่วงครึ่งหลังอีกยี่สิบสองประตู
สาเหตุนะครับที่ทำให้สกอร์มันขาดลอยกันขนาดนี้
จากว่าผู้รักษาประตูของทางสถาบันเทคโนโลยีจิตรดา
มีเพียงแค่คนเดียวแล้วบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรกครับ

คือฝีเท้ามันค่อนข้างจะห่างกันพอสมควร

ในมุมของฟุตบอลถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยถือว่าเป็นสปีริตนะครับ
คือทำเต็มที่ยิงให้เต็มที่นะครับ
เพื่อจะได้ไปเห็นจุดอ่อนและไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อนะครับ
นัดที่สามสิบสามก็ลุ้นกันสนุกเลยนะครับ
หนองบัวพิชยะจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใคร
ฤดูการนี้เปิดบ้านเจอกับราชนาวีอันดับ
หนองบัวนะครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งไปแล้ว
ชนะเกมนี้คว้าแชมป์ทันทีครับแต่ว่ามันสนุกครับ
สนุกตรงที่ว่านาที สิบหก ดักลาสกาโดโซ หลอกแนวรับแล้วก็ยิงเสียบมุมเด็ดขาดมากนะครับ
นี่หายไปสี่ปีนะครับกลับมาค้าแข้งอีกครั้งหนึ่งยังได้อยู่ครับ
ตอนแรกเป็นสตาร์ฟของทางราชบุรีไปแล้ว
จากนั้นนาทียี่สิบแปดวิชิตชัยช่วยศรีนวลเปิดเตะมุมให้กับทางปาร์คแตฮยอง
มงเข้าไปครับหนองบัวตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับเอกลาภหานพาณิชกิจครับ
ไปทำชิ่งกับทางดักลาสก่อนที่เอกลาบจะชิปบอลครับ

ซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยยืนยันให้เป็นประตูเพราะว่าบอกว่าบอลเนี่ยข้ามเส้นไปแล้ว
แล้วก็เป็นว่านี่คือประตูใช้นะครับราชนาวีชนะไป สองหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ แต้ม
แต่ยังรั้งอันดับสิบเอ็ดส่วนหนองบัวพิชยะเสียสถิติไร้ภายนะครับ
มีเจ็ดสิบสองคะแนนนำเชียงใหม่ยูเนเต็ดที่ยังเหลือโปรแกรมอีกสองนัดอยู่สี่แต้มเท่าเดิมครับ
โปรแกรมนัดปิดระดูการนะครับของไทยลีกวันนี้แล้วนะครับ
แข่งพร้อมกันหกโมงเย็นสิบแปดนาฬิกาทุกคู่
บุรีรำเจอกับโปรลิสเทโรเชียงรายยูเนเต็ดเจอกับสมุทรประการซิตี้เมืองทองยูเนเต็ด
ประจวบเจอกับแบงคอกยูเนเต็ดครับ
ระยองพบกับชนบุรีสุพรรณบุรีเจอกับสุโขทัย
แล้วก็ตราดนะครับอีกหนึ่งคู่เจอกับทางราชบุรี
ก็สามารถลุ้นดูกันได้นะสนุกอย่างแน่นอนนะครับ